ซึ่งถือว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว

แต่ตอนนี้มันมีทั้งเรื่องดี
และเรื่องที่เขาบอกว่าโอ้โหสร้างความเสื่อมเสียกันอีกแล้ว

เขาตำหนิติเตียนกันไปนะฮะ

เพราะมีนักท่องเที่ยวออกมาโพสต์ถามเลย
ค่ารถเดินทางจากสนามบินไปโรงแรม

เพราะว่าถือว่าเป็นเขตเมืองเก่าความสวยงามของตึกรามบ้านช่อง

แล้วเมื่อกี้เห็นใครเขายกมือไหว้ท้องฟ้าไหม

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ภายใต้แนวคิดถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่
อาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ
ตรงจุดย่านเมืองเก่าถนนทะหลางอำเภอเมือง
ซึ่งเทศบาลนครภูเก็ตได้ปรับปรุงพื้นที่ถนนคนเดิน
ให้กลับมาเปิดให้บริการได้อีกครั้ง

กระตุ้นตามโครงการแซนบล็อกภูเก็ตแซนบล็อกนี่แหละฮะ

ก็ทำให้บรรยากาศร้านค้าและนักท่องเที่ยว
เขาบอกว่าร้านบางร้านเจ้าของร้านยังไม่กล้าเปิด

ดังนั้นแม้ว่าจะมีการเปิดโครงการโดยรัฐมนตรีช่วยไปแล้ว

ทีนี้ครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
ก็ต้องคุมเข้มมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้า
เพื่อสร้างความมั่นใจสร้างความปลอดภัย
ให้แก่นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการ
รวมถึงคนในชุมชนด้วยนะครับ
โดยศูนย์ข้อมูลโควิดจังหวัดภูเก็ตประกาศจุดเสี่ยง
อันนี้เป็นการประกาศนอกเหนือจากเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะ
คือเขาก็มีเรื่องของความเสี่ยงอะไรต่างที่เกิดในพื้นที่ด้วย

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน เวลาตามหน้าจอนี้นะฮะ
แล้วก็สตาร์บัคสาขาเซ็นทรัลภูเก็ตชั้นหนึ่ง
ฝั่งเฟสติวัลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน

ท่านถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

ดังนั้นท่านที่ไปตรงจุดนี้ที่เราแจ้งคุณผู้ชม
ขอให้รายงานตัวที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
ใช่ค่ะคือมันก็เหมือนเป็นแจ็คพอร์ตเหมือนกันนะ

เปิดภูเก็ตเป็นจังหวัดท่องเที่ยว

เดินทางโดยเครื่องบินแล้วก็มาที่ร้านกาแฟนี้
คนก็อุ้ยสั่นสะเทือนภาวะค่ะ

มันก็เลยต้องย้อนไทม์ไลน์กลับไปที่บนสายการบินด้วย
เดินทางวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาที
เส้นทางภายในประเทศนะก็คือสุวรรณภูมิภูเก็ต
หมายเลขที่นั่งที่ระบุไว้ตามหน้าจอเลย
ท่านอาจจะเป็นผู้เสี่ยงนะฮะดังนั้นท่านที่นั่ง
ดังนั้นผู้ที่นั่งอยู่ตามหมายเลขที่เราขึ้นหน้าจอ
เพราะถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ
นี่คือความเสี่ยงต่างที่ภูเก็ตเขาก็ระมัดระวังเหมือนกัน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกุมขมับกันอีกแล้ว

ว่าค่าเดินทาง ค่าสาธุปโภคอะไรต่างแพงระดับโลก

เขาบอกว่าได้ไปขึ้นแท็กซี่ในภูเก็ตเนี่ยนะ
แล้วโรงแรมเรียกเรียกค่าโดยสาร

สนามบินไปโรงแรมเนี่ยเก้าร้อยบาทคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่เพิ่งเดินทางเข้ามา

ใช่ค่ะทีนี้พอโพสต์ออกมา
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายนรงวุ่นซิ้ว
ก็สั่งให้หน่วยงานตรวจสอบเรื่องค่ารถแท็กซี่เลย
ว่ามันแพงจริงแบบนี้หรือเปล่า
ปรากฏว่าคือเขาแบ่งเป็นสองประเภทนะ
ก็คือ หนึ่ง บริษัทสหกรณ์การบริการรถยนต์

หรือได้รับว่าหรือได้รับการว่าจ้างจากโรงแรมให้มารับนักท่องเที่ยว
ทีนี้รถทั้งสองประเภทเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
มีอัตราค่าโดยสารจากสนามบินป่าตอง
คือรถสหกรณ์เนี่ยราคาอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ
ส่วนรถของโรงแรมเนี่ยประมาณหกร้อยถึงพันกว่าบาท

เป็นการสอบถามข้อมูลล่วงหน้าในกลุ่มเฟซบุ๊ก
เพราะว่านักท่องเที่ยวนี้เขาจะเดินทางมา สิบสี่ กรกฎาค่ะ
สรุปคือเขายังไม่ได้เดินทางมา

ว่าเรื่องค่าโดยสารเก้าร้อยบาทมันเป็นราคาในอดีต
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันปรับราคาลงมาแล้วเหลือประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย
ปรับราคาก็ต้องแจ้งนักท่องเที่ยวให้เข้าใจหน่อยนะฮะ
ทีนี้คนที่มีอาชีพเป็นไกด์ในพื้นที่ภูเก็ตเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์มาเขาบอกโอ้โห
พอได้ยินข่าวออกมาแบบนี้คือไม่ใช่มีการร้องเรียน

นักท่องเที่ยวคนไทยที่ไปภูเก็ตก็ร้องเรียนเข้ามาในโซเชียลเหมือนกันนะครับ
ซึ่งคนที่ทำหน้าที่ไกด์เขาก็บอกว่า
เขาก็กลัวว่าภูเก็ตจะเสียชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าแต่ก่อนก่อนการประบาดระลอกสามเนี่ยนะฮะ
เรายังลดราคาค่าโดยสารอยู่ที่ สี่ร้อยห้าร้อย บาทได้อยู่เลย
แต่ทำไมคราวนี้มีข่าวว่าขึ้นมาอีกล่ะนะครับ
ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าเตือนเพื่อนที่ทำหน้าที่
ในการรับส่งผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย
อัตราค่าโดยสารลงมาหน่อยนะฮะ
เอาแบบยั่งยืนแล้วก็เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยว
ช่วงที่เรามีการเปิดประเทศละกัน
อันนี้ทางด้านของคุณนัฐกรเรืองโรธอาชีพเป็นไกด์ด้วยกันเนี่ย